กลับเข้าสู่รายการในเบรกที่สองช่วงที่แล้วพี่หอยใจดีใจดีแจกรางวัลกันแบบใจปล้ำสุด
แต่ขอบอกไว้ตรงนี้ก่อนเลยว่า รางวัลยังไม่หมดเพียงแค่นี้ ยังยังจะแจกกันอีก แต่จะมีรางวัลอะไรอีกบ้าง ไปเกาะขอบจอรอชมกันเลย
ไปเริ่มรางวัลแรกของช่วงนี้เลยดีกว่า ราง ได้เลยครับ
วัลนักกีฬาท่าดีใจสุดกวนโอยฮะ กวนกีฬาอวอร์ดสาขานักกีฬาท่าดีใจสุดกวนโอ้ย หลายๆคนอาจจะ ไม่เข้า
รู้จักเขา และเขาคนนั้นก็คือ กีรติจงสถิตเสถียร เขาคือ
นักกีฬาฟุตซอลจากทีมสมุทรสาครครับ

แต่ถ้าใครที่เป็นแฟนไทยรัฐทีวี

นั่นปื๊บหรือว่าเฟฟ
นี่ไง ไปฟังฟังเสียงเขาหน่อยไหม

ก็ถ้าสับสังหารนี่ความจริงแล้ว

ก็สับก็มาจากตอนสับสับมือเลยแหละครับ

ตอนนี้มันก็ผมยิงบ่อยกว่ารีซอร์ครับ

มันก็กวนอยู่แล้วก็น่าจะได้อยู่แล้วครับ
นั่นแหละครับ รางวัลต่อไป โอ้โห อูฟูมาก ฮะ
รางวัลนี้นะครับเป็นรางวัลของนักกีฬา
โชว์ฟอร์มเลิศเชิดเงินล้าน
กวนกีฬาอวอร์ดสาขานักกีฬาโชว์ฟอร์ม

เขาผู้นั้นก็คือ
เอริยาจุธานุการ
เพราะเขาโกยเงินมาเยอะมากโกย เยอะมาก
คือปีที่ผ่านมาเนี่ยครับถือว่าเป็นปีของเขาเลย
คว้าทั้งหมด ห้า รายการใช่ไหม แชมป์ ห้าแชมป์ห้า
โรเมเนี่ยนอกจากที่จะคว้าเงินรางวัลแบบหลายล้าน
ยังคว้าเป็นแบบนักกอล์ฟหญิงคนแรกของไทย
ยังมีสร้างสถิติใหม่ๆเยอะเลยอย่างเช่น

สุดครับ โอเคนะฮะนี่ก็คือนักกี
ที่แบบสวยเลิศเชิดฟอร์มเลิศ

อันนี้นี่เราตามไปถึงที่อาริโซนา

รางวัลต่อไปจะเป็นของใครติดตามครับผม
รางวัลต่อไปนะฮะเป็นรางวัลขวัญใจมหาชนชาวไทยวัยกลางคน
กวนกีฬาอวอร์ดสาขานักกีฬาขวัญใจมหาชนชายไทยวัยกลางคน
เขาผู้นั้นก็คือ ปลื้มจิต
คนนี้เขาเล่นวอเล็กบอลมานานแล้วไง
คิดดูเป็นสิบปีแล้วนะที่เขาติดทีมชาติ
ผมเคยไปยืนข้างเขา
ผมรู้สึกเลยว่าผมเป็นลูกกอก
ไม่ใช่ลูกกอกธรรมดาลูกกอกอีสานด้วย

ถ้าแบบวิทยาศาสตร์การกีฬามานะตัวเท่านี้หมด

บล็อกได้ตบได้ลูกสั้นลูกเร็วได้
คิดดูดีผลงานก็ดีด้วยพาทีมชาติไทยเกือบจะได้ไปเล่นโอลิมปิก
สวัสดีค่ะหน่องปลื้มจิตถิ่นขาวค่ะ
เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยค่ะ

ชายไทยวัยกลางคนขวัญใจชายไทยเหรอ
ฮะเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
คือทำไมต้องวัยกลางคนด้วยอะ
ยังวัย teen อยู่เลยนะหน่องยังวัย teen อยู่เลย

ผู้ชายเหรอขวัญใจผู้ชายเนี่ยนะ
แฟนคลับมีแต่ผู้หญิงทุกคนไม่มีผู้ชายเลยสักคน
ขอบคุณสามพิธีกรที่มอบรางวัลขวัญใจชายไทยวัยกลางคน
ขอบคุณมากเลยค่ะ ตื้นตันใจมากเซอร์ไพรส์มากขวัญใจผู้ชาย
เอาละครับเดี๋ยวหมดรางวัลของเราแล้ว

ครับช่วงหน้าสามคนจะมาโชว์โง่ให้ท่านผู้ชมได้ดู

นักฟุตบอลคนไหน

ที่ไม่ถูกกับใครเลย